ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยนำเสนอข่าวแต่ละพื้นที่เขามีมาตรการในการที่จะลงโทษคนที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยยังไง
ก็เคยมีผู้ใหญ่บ้านที่เอาไม้เรียวมารอหวด
เคยมีให้สก๊อตจำให้วิดพื้น
คราวนี้ค่ะจะพาไปดูที่ลำทับที่กระบี่กันหน่อย
คนที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยต้องอย่างนี้ค่ะ

เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทำไมต้องทำท่านี้ ครับ

ใช่ตึ้งตะดึงตึงตึ้งตะดึงตึงตึงอยู่อย่างนี้
แล้วต้องรำวงรอบรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
คือไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะว่าเออมาจัดสงกรานย้อนหลัง
ไม่ใช่แต่ที่ต้องรำวงรอบรถนี่

ของผู้ใหญ่ตุ๊ลำทัพหรือว่านายสนั่นเม่งบุตร
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบที่ตำบลลำทับ

เขียนข้อความไปด้วยผู้ใหญ่เขียนข้อความบอกว่า
ผ่านด่านโควิดต้องสวมหน้ากากอนามัย
ถ้าไม่สวมต้องลงโทษกาดต้องไม่ตก
นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ด่านตรวจ
โควิดที่ลำทับกระบี่
เพราะว่าที่ด่านนี้เขามีคนไม่ใส่หน้ากากอนามัย
แล้วหลายคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอตำรวจจับ

แต่ชาวบ้านเขาก็ไม่มีตังค์จะจ่ายค่าปรับไงอีก
รวมถึงผู้ใหญ่ตุ๊เนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน

ก็เลยต้องตักเตือนสั่งสอนลงโทษ

ไม่ใช่แค่ตักเตือนอย่างเดียวนี่เห็นไหว้กันอยู่เนี่ย
ผู้ใหญ่ตุ๊เอาไปอันนี้หน้ากากอนามัย

สวมหน้ากากอนามัยต้องมีจิตสำนึก
ป้องกันตัวเองป้องกันคนรอบข้าง

โฆษกสบคจะแถลงว่ายอดผู้ติดเชื้อ

ชาวกระบี่ของเรากาดต้องไม่ตก

แล้วหลังจากนั้นค่ะคลิปนี้พอถูกแชร์ไป

ผู้ใหญ่ตู้ก็ยังกาดไม่ตกยังเข้มงวด
กับมาตรการการสวมหน้ากากอนามัยอยู่นะคะ ครับ